ขนบธรรมเนียมประเพณีและคตินิยมของการสร้างพระพุทธปฏิมาในประเทศไทยนั้นคือการจำลองจากพระพุทธรูปองค์ต้นแบบมิได้ขึ้นกับยุคสมัยทางประวัติศาสตร์แต่อย่างใด
แต่ขึ้นกับความนิยมมากกว่าดังเช่นพระพุทธปฏิมาแบบสุโขทัยซึ่งสร้างขึ้นในช่วงที่อาณาจักรสุโขทัยรุ่งเรืองระหว่างพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ
แต่เมื่ออาณาจักรอยุธยาเข้าครอบครองสุโขทัย พระพุทธปฏิมาแบบสุโขทัยก็ยังคงสร้างกันอยู่
จึงควรจะเรียกว่าสมัยอยุธยาแบบสุโขทัยตลอดจนสมัยรัตนโกสินทร์แบบสุโขทัยเพื่อความถูกต้องและชัดเจน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน